มาถึงผู้สูงอายุอีกหนึ่งท่านท่าน แปดสิบสอง ปีแล้วนะครับ

แต่ว่าท่านทำข้าวตอกโบราณ
แล้วก็เพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังได้สืบทอดการทำข้าวตอกโบราณ
กลัวว่าจะหายไปนะครับ
นี่แหละครับคุณยายประภาษีเอกปานอายุ แปดสิบสอง ปี
ท่านกำลังลงมือทำขนมข้าวตอกโบราณ
ที่บ้านปากคลองใต้หมู่สามตำบลนครชุม
อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ทำพร้อมกับลูกหลานให้คุณดีนะนะครับ
ลูกหลานก็กำลังช่วยคุณยายทำขนมอย่างขมักเขม่นเลย
คุณยายประภาษีบอกว่าต้องการสอนวิธีการทำขนม
ลูกหลานในชุมชนได้สืบทอดเพื่อไม่ให้ศูนย์หายไป
ซึ่งหัวใจสำคัญในการทำข้าวตอก
จะต้องมีส่วนผสมสามอย่างคือ
ข้าวเปลือกข้าวเหนียวน้ำตาลปี๊บหอมหวาน
แล้วก็น้ำกะทิน่าทานนะครับ

โดยการนำข้าวเปลือกข้าวเหนียวไปคั่วให้แตกเป็นข้าวต่อ
แล้วก็นำข้าวตอกไปปั่นให้ละเอียด
นำไปร่อนแล้วก็แยกข้าวตอกเป็นสามส่วน
คือข้าวตอกขนาดโตนำไปผสมกะทิ
ข้าวตอกขนาดกลางนำไปโรยบนแม่พิมพ์

รูปทรงเจดีที่สื่อถึงนครชุม

แล้วก็รูปทรงดอกไม้สื่อถึงความสวยงามของท้องถิ่น

จากนั้นนำข้าวตอกใส่ลงในซึ้งอบเทียนกำยาน
ให้หอมเลยนะคุณพอปั้นเสร็จนะครับ
ไปอบให้หอมทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
ก็จะได้ขนมข้าวตอกที่หอมหวานนุ่ม
ยอมรับ ว่า ยังไม่เคย ทาน เหนียว อร่อยในชิ้นเดียว

ต้องไปหาทานให้ได้แต่หาทานยากใช่ไหมคะ เออ

ก็คุณยายท่านนี้เลยอยากให้ลูกหลานได้สืบทอดกันด้วย

ทำให้กลายเป็นขนมที่ขึ้นชื่อของตำบลนครชุม

ก็ต่อเมื่อมีลูกค้าสั่งเท่านั้นนะมีออเดอร์เท่านั้นนะครับ
ทำให้ไม่ว่าใครที่เดินทางมาที่นี่
ก็ต้องสั่งติดไม้ติดมือไว้ก่อน
เพื่อเป็นของฝากกลับบ้านกันทุกคนเลยล่ะครับ
นี่สืบสารการทำขนมโบราณเนอะ
จริงอยากให้มีทั้งลูกหลานแล้วก็มีเยาวชนคนอื่นเนี่ย